คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามในประเทศไทยกันบ้าง
มีหลายที่มาให้ได้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน

ไปกันที่เชียงใหม่ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวออบมืด
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอพร้าวที่เตรียมจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
ให้ดูภาพมุมบนกันก่อนมุมสูงกันก่อน

แล้วก็นี่คือความสวยงามของออบมืดแหล่งท่องเที่ยวในหมู่บ้านบางตอย
หมู่สี่ตำบลป่าไหนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าลาหูนั่นเอง
ลักษณะของออบมืดก็คือคล้ายกับออบหลวงค่ะ
มีลำทานลำน้ำของแม่งัดเนี่ยนะคะ
ไหลผ่านหน้าผาสูงระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรเลย
ซึ่งลำน้ำแม่งัดเป็นต้นกำเนิดของน้ำในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
ช่วงหน้าแรงคุณผู้ชมค่ะเด็กแล้วก็ชาวบ้านเขาจะไป
เพราะน้ำมันจะไม่ค่อยลึกมากช่วงหน้าแล้งแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนเนี่ยไม่สามารถเล่นน้ำได้นะคะเนื่องจากว่าน้ำจะค่อนข้างลึกมากแล้วก็ไหลแรงด้วยเสี่ยงอันตรายพอสมควร อารมณ์นี่ก็คล้ายๆไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยถูกไหม ใช่ลำธารน้ำตกสูงๆอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกัน ครับ
นายจักรวาเตชรินนะคะหรือว่าครูศิลป์
ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
บ้านปางตอยบอกว่าสาเหตุที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าออบมืดนะคะ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีสายน้ำแม่งัดไหลผ่านตามหุบเขา
เหมือนกับออบหลวงค่ะที่หน้าผาสูงชัน
แสงแดดส่องลงมาไม่ถึงลำน้ำแม่งัดด้านล่างนั่นเอง
ทำให้บริเวณดังกล่าวตรงนี้มันค่อนข้างมืด
ก็เลยเรียกกันว่าออบมืดนะคะ
ในอนาคตค่ะสถานที่แห่งนี้แหละ
จะได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอพร้าว
พร้อมกับเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสชีวิตชนเผ่าลาหู
และชมธรรมชาติความสวยความงามที่ออบมืดแห่งนี้ไปพร้อมๆกันด้วย

คนสงสัยว่าทำไมถึงเรียกออบมืดออบหลวงออบต่าง
เขาบอกว่าออบเนี่ยภาษาเหนือมันคือช่องแคบที่มีลำทานหรือลำน้ำไหลผ่าน
ภาษาเหนือเขาจะมีชื่อเรียกต่างที่แตกต่างกันออกไป
เอาล่ะอยากไปเที่ยวเมืองเหนือกันแล้ว ล่องลงใต้กันบ้างคุณผู้ชมครับ ใช่
ไปดูเรื่องราวตำนานความรักเขาบอกว่าเจอหัวใจนี่แหละ

หัวใจพญานาคเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา
เห็นแล้วเจอเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เจอบนบกนะมันอยู่กลางทะเล อ่าวพังงา
จริงเหรอ ลักษณะเป็นยังไง ใช่
เดี๋ยวชี้ให้ดูเขาบอกว่ามีภาพชัดเลยเป็นรูปหัวใจพญานาคนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของตำนานพญานาคน้อยที่ถูกพบ
ขณะที่นายพักขพงศ์ธวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
เดินทางไปสำรวจชายหาดที่หมู่ห้าบ้านป่าทราย
แล้วสังเกตดีนี่ตรงกลางเลย
เป็น รูป หัวใจ หลังกับอยู่ ด้านหลังด้าน หลังเขา นั่นน่ะ เห็นไหมื มอง ไป หลังจาก ช่องเขา อะ อ ม
สวยอะโอ้โหนี่ดิฉันไม่ได้มีความรักใช่ไหม
มองอะไรแล้วเห็นเป็นหัวใจใช่ไหม ทุกคนเห็นเหมือนดิฉันนะ ไม่เกี่ยว
บอกว่ามุมนั้นมุมเดียวที่จะเห็นว่าหัวใจถูกซ่อนอยู่ในร่องเขาตรงนั้นนะครับ
ต้องมองจากมุมมุมนั้นมุมเดียว ถูกต้องครับ
ไปสำรวจที่นี่นะครับที่หมู่ห้าบ้านป่าทราย
ตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวเพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาไง
ผู้ว่าแกพากลุ่มนี้ไปนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เกาะยาวเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว
และในขณะนั้นนะครับคณะทำงานได้มองผ่านช่องไป
ในหมู่เกาะปิเละที่อยู่ในระนาบเดียวกับจำนวนหกเกาะ
แล้วก็เห็นเป็นรูปหัวใจอย่างที่ให้เห็นเมื่อสักครู่นี้เอง
แล้วก็ถ่ายภาพมาให้ทีมงานได้ดูนะครับ
เพื่อที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไป
แล้วก็ท่านผู้ว่าเนี่ยก็บอกว่ารูปนี้คือ
หัวใจพญานาคน้อยในตำนานที่ศูนย์หายไปนั่นเอง
ซึ่งสามารถมองได้จากจุดนั้นเพียงจุดเดียวนะครับ
เขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีใครเคยสังเกตเห็นมา ก่อน นะครับ นั่น สิ
ทำไมถึงเพิ่งจะเห็นกัน
พอมาเห็นเนี่ยนี่เลยชัดเจนถ่ายภาพนิ่งมา
แล้วก็มีภาพเป็นรูปหัวใจอยู่ตรงกลางอยู่ตรงนั้นพอดี
สวยมากเลย ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเลยทีเดียว

คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะตำนานมันว่ายังไง

ตำนานเล่าขานกันมาว่าพญานาคน้อยกับนางโต๊ะตรี

แต่ว่าถูกพญานาคใหญ่ที่หมายปองนางโต๊ะตรีเข้ามาขัดขวาง

ทำให้เกาะยาวเนี่ยขาดแยกออกจากกัน

จากคำสาบแช่งของ เดาะไหมผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
ก็ตอนนี้ก็ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไง
นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยก็หาโอกาสไปที่เกาะยาว
เพื่อชมหมู่เกาะต่างที่เกิดขึ้นจากคำสาปตามตำนานนะ
เช่น หินก้อน อ่า หินก้อนเสาสามก้อนอยู่ทิศ เหนือสุด หินก้อนเส้าเออ
แล้วก็มีเป็นกองหินที่เชื่อว่า
สำหรับวางกระทะหุงข้าวต้ม แกงลักษณะแบบนั้น อ๋ อ
เพื่อเป็นการจัดเลี้ยงคนที่มาร่วมงานแต่งงาน
และนอกจากนี้ยิ่งน่าประทับใจเมื่อได้พบกับภาพหัวใจรักของพญานาคน้อยอันสวยงามซึ่งเป็นหัวใจ
จนตัวตายเพื่อนางโต๊ะตรีหญิงอันเป็นที่รักในดวงใจนั่นเองครับ
ก็เป็นเรื่องตำนานเล่าขานกันมานะคะ
ต้องมองจากจุดนั้นจุดเดียวนะคุณผู้ชม
เราถึงจะเห็นมันเป็นรูปหัวใจโผล่ขึ้นมาระหว่างช่องเขาที่แยกออกจากกัน
การที่เราได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างในประเทศไทยเนี่ย
มันมีตำนานมีเรื่องเล่าขานให้เราได้ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลานะ
มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คนที่ไปเที่ยวสนุกสนาน
ดิฉันอยากไปเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันนะตรงนั้นน่ะ
น้องใบตองรู้เรื่องราวแบบนี้แล้วยังอยากจะไปเลย

ก็อยากจะไปเหมือนกันแล้วก็เรื่องราวพวกนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวเดินทาง
มีคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาว่า
เมืองไทยของเราเนี่ยยังคงมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามให้ไปเที่ยวกันอีกเยอะ
หรือว่าใครเคยไปเที่ยวที่นี่มาเนี่ยส่งมาบอกหน่อยได้ไหม
อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีใครเคยไปเที่ยวแล้วเคยเห็นหรือเปล่า
หัวใจพญานาคน้อยเนี่ยเป็นยังไงตื่นเต้นมากเลย
เอาล่ะไปต่อกันที่จังหวัดเพชรชบูรณ์กันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านสักหง่าเนี่ยเขาหาปลาด้วยการ ใช้มือเปล่าเนี่ย
สองมือเขาเรียกว่าจับปลาสองมือ
เดี๋ยวไปดูกันว่าการจับปลาสองมือของชาวบ้านที่นี่เขาเป็นยังไงกันบ้าง

ตามสุภาษิตจับปลาสองมือส่วนใหญ่จะไม่ได้สักสักปลา หนึ่งเลย แต่อันนี้ได้

คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีพื้นถิ่นชาวบ้านที่สืบทอดกันมานานแล้ว

ชาวบ้านเขากำลังดำน้ำหาปลาในลำห้วย
หลังมีเวลาว่างจากอาชีพอาชีพเกษตรกรนะคะก็
คือทุกคนใช้เวลาว่างที่เหลือมาหาปลาแบบนี้
เพื่อนำปลาที่หาได้ไปประกอบอาหารเลี้ยงชีพภายในครอบครัวค่ะ

โดยวิธีการจับปลาของชาวบ้านสังเกตดูนะคะ
จะมีหน้ากากกระจกดำน้ำที่ประดิษฐ์ขึ้นเองตามภูมิปัญญาชาวบ้าน
นี่นี่คือหน้ากากที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง
ไม่ใช่สน็อกเกิลดำน้ำ ไม่ต้องหาซื้อประดิษฐ์เองได้
ใช้เป็นอุปกรณ์สวมใส่ระหว่างดำน้ำหาปลา
และใช้มือเปล่าจับปลาเลย
โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์จับปลาทั่วไป

เป็นที่มาของคำว่าจับปลาสองมือ

ทำไมจะจับไม่ได้สองมือจับได้
ซึ่งปลาที่จับได้นะคะก็จะเป็นปลาพื้นถิ่น

โดยการจับปลาในแต่ละครั้งนะคะ
ชาวบ้านสามารถจับได้มากถึง สามถึงสี่ กิโลกรัมเลย
ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ

เยอะมากนี่จับแล้วก็คว่างไปให้เพื่อนต่อ

ด้านนายคำม่วนคำมอดผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า

เป็นวิถีชาวบ้านที่สืบทอดกันมา

เดี๋ยวไปฟังกันดูค่ะว่ามีเทคนิคอะไรยังไงหรือเปล่า
การจับปลามือเปล่านี้มันจะมีปลาเฉพาะถิ่น
ที่เราใช้มือจับแล้วก็หาไปเป็นอาหารของชาวบ้าน
แต่ละวันช่วงเวลาว่างชาวบ้านก็จะมาหากินกันตรงนี้
จะใช้เวลาว่างจากการทำไร่ตรงที่ผักไม่มีอาหาร
ช่วงที่เราไม่ได้ออกไปในเมืองที่ไปซื้ออาหารเข้ามา
รับประทานเราก็ต้องมาหาตรงลำห้วยอย่างนี้
เพื่อจะได้ปลาไปไปเป็นอาหารของเรา
นอกจากนี้นะคะชาวบ้านยังมีการช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์ปลา
ให้คงอยู่ในลำห้วยด้วยก็คือไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือหนัก
ในการจับปลาไม่ว่าจะเป็นเครื่องช็อตปลาหรืออะไรต่างแบบนี้
เพราะว่าจะทำให้ปลาศูนย์พันธุ์ได้ง่าย
ก็จับแบบนี้แหละจับแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน

สุภาษิตจับลาสองมือเนี่ยอาจจะใช้ได้ในบางเรื่อง
แต่ว่าการจับปลาสองมือของชาวบ้านที่เนี่ย
ที่เพชรชบูรณ์ใช้ได้จริงแล้วจับได้เยอะ
ส่วนใหญ่จับปลาสองมือมันจะหลุดไง

ไม่เคยทำแต่มีคนเล่าให้มาว่ามันไม่ดี

เอาล่ะคุณผู้ชมเดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย

ในรายการตลอดข่าววันนี้นะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องลาไปแล้ว

ภาพของลิเกรวมดาวสาวประเภทสอง
คุณผู้ชมครับส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป